หลังจากที่เมื่อวานนี้ศาลได้นั่งบัลลังอ่านคำวินิจฉัย
กรณีของผลเอกประยุทธ์จันโอชา
ว่าจะหลุดจากตำแหน่งหรือไม่กรณีของบ้านพักหลวง

วันนี้เองพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
มีภารกิจตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา

สู่ความเป็นรัฐบาลดิจิทัลในระดับสูง
แล้วก็เป็นต้นแบบให้กับหน่วยงานต่างด้วยนะครับ
งานเขาจัดกันที่ห้องมักขวานรังสรรค
ของสโมสรทหารบกวิภาวดี
ซึ่งจริงก็ใกล้กับบ้านพัก
ค่ะ อยู่อยู่ ค่ะ รอหนึ่งรอ

พลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับ

แต่ในขณะที่มอบนโยบายเสร็จสิ้นแล้ว
นายกรัฐมนตรีมีสีหน้ายิ้มแย้มและอารมณ์ดีขึ้นมา
เนื้อหาในการกล่าวเปิดงาน

นายกรัฐมนตรีขอให้คนไทยอย่ายึดติดเรื่องเดิม
กฎหมายเดิมเพราะประเทศจะไม่พัฒนา
และให้คนไทยขอให้คนไทยสำรวจตัวเอง
ว่าคุณพัฒนาแล้วหรือว่าย่ำอยู่กับที่

มันก็เกี่ยวยงกับเรื่องของงานที่ไปมอบรางวัล

เป็นหน่วยงานที่มีการพัฒนาปรับเปลี่ยน

แต่ว่าให้คนไทยสำรวจตัวเองด้วยนะฮะ
หากคิดว่าหลายปียังคงเป็นแบบเดิม
ทำแบบเดิมคิดแบบเดิม
แสดงว่าตัวเราไม่มีการพัฒนา
ไม่เข้าใจในบริบทของโลกและประเทศในเวลานี้นะครับ
พร้อมกับกล่าวว่าผมเองรู้สึกยินดีทุกครั้ง
ที่การทำงานออกมามีผลสำริด

เพราะถ้าผมมีความสุขประเทศชาติและประชาชนก็มีความสุข
นี่คือการกล่าวบนเวทีนะบนโพเดียม
ที่โพเดียมบนเวทีนี้นะฮะ
ไปดูความเคลื่อนไหวของคุณเอ๋หน่อย
คุณเอ๋ปรินาเมื่อคืนนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับกระสับกระส่ายนะฮะ

เพราะว่าหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินออกมาเนี่ยก็
ก็มีความเห็นออกมาจากหลากหลายทางโซเชียลด้วย
ใช่ฮะแล้วคุณปรินาบอกเมื่อคืนนอนไม่หลับเลย
เพราะว่าไปอ่านข้อความที่น้องเพนกวิน

น้องเพนกวินได้โพสต์ข้อความที่ผิดกฎหมายสี่โพสต์
พอเห็นแล้วนอนไม่หลับต้องลุกมาแจ้งความเห็นไหม
เช้ามาก็ขึ้นโรงพักแจ้งความเลยนะคะ
ตาเนี่ยคล้ำเลยนะฮะคล้ำหรือเปล่าไม่รู้
แต่ เธอบอกเธอนอนไม่หลับแล้วฮะลุกมา แจ้งความนะครับ ไม่ได้ นอนไงค่ะ
แล้วก็ไปที่นี่ฮะที่สถานีตำรวจแห่งหนึ่ง
แล้วก็ระบุข้อความว่าแจ้งความเพนกวิน
ตามที่น้องเพนกวินได้โพสต์ข้อความที่ผิดกฎหมายทั้งสี่โพสต์
พอเห็นแล้วนอนไม่หลับลุกมาแจ้งความนะฮะ
โดยนางสาวปรินายังได้โพสต์แจกแจงความผิดทั้งสี่โพสต์
ในการโจมตีสารรัฐธรรมนูล
และผลเอกประยุทธ์จันโอชานายยกรัฐมนตรีด้วย
บางโพสต์เนี่ยเราก็อ่านได้บาง โพสต์เราก็อ่านไม่ได้ ค่ะ
นี่หมายถึงโพสต์ที่เพนกวินโพสต์นะฮะ
ก็อย่างโพสต์ที่หนึ่งที่เราพอจะอ่านนำเสนอข่าวได้
คือเพนกวินได้นำเอกสารมาแสดงอ้างว่าเป็นหลักฐาน
แสดงให้เห็นว่าสารรัฐธรรมนูลคือ
อันนี้อ่านไม่ได้ ที่รับคำสั่งมา
แล้วก็มันมีผลกระทบต่อประชาชนอะไรอย่างนี้นะฮะ

เพนกวินได้นำภาพของเก้าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมาแสดง
แต่ใช้คำนำหน้าเรียกสารไม่เพราะเลย
แล้วก็สัพพนามในการเรียกสารไม่สุภาพเลย
แล้วก็เชิญชวนให้มีการชูสามนิ้วใส่ตุลาการ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ปรินาเขาบอกว่าโพสต์เหล่านี้แหละ
ในข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของ พรบ คอมพิวเตอร์พรบ คอมพิวเตอร์
ดูหมินสารขั้นร้ายแรงอะไรเนี่ยนะครับ
นี่ก็ความเคลื่อนไหวของปรินานะฮะ
ยวกันทางด้านของแกนนำคณะก้าวหน้า
ระบุนะคะบอกว่าการสู้กับกฎหมายและคำพิพากษาที่ไม่เป็นธรรม
ต้องเชิญชวนประชาชนคนส่วนใหญ่คนทั้งประเทศ
ให้แสดงออกโดยพร้อมเพลียงกันว่า
สิ่งที่อยู่เบื้องหน้าของพวกเขามันไม่ใช่กฎหมายและคำพิพากษา
ต้องทำให้กลไกรัฐที่ทำหน้าที่บังคับการตามกฎหมาย
ออกมาลุกขึ้นสู้กับกฎหมายที่ไม่เป็นธรรม
นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของบางส่วนบางฝ่ายนะฮะ
ซึ่งแน่นอนเราก็ยังต้องดูความเคลื่อนไหว
การแสดงความคิดเห็นของแต่ละฝ่ายแต่ละฝั่งอีกนะครับ